พ่อวางปืนแล้วย่างออกมาเร็วพอที่ออกไปรักกับพ่อกับลูกทิมไว้นั่นเลย
บ่มีผู้ใดเห็นอีหยังเธอเขาขอร้องคนไว้หมดซุแนว
รับรองความปลอดภัย รับรองความปลอดภัยเพิ่นสิบ่เฮ็ดอิหยังเธอเลยเพราะว่าเพิ่นมีพ่ออยู่อยู่
ตั้งสติเจ้าของให้ดีแล้วก็ย่างออกมา ทิ่มปืนไว้นั่นเลย

จากฟ้าสว่างจนฟ้ามืดนะคะ

ยอมมอบตัวนะคะทั้งพ่อแล้วก็เมียเนี่ยกล่อมแล้วกล่อมอีกอยู่สองชั่วโมงกว่าได้ค่ะ
เดินออกมาจากสวนต้นยูคาลิปตัสในพื้นที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มอบตัว
พร้อมกับปืนจุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอกกระสุนอีกสิบสี่นัดแล้วก็มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หนึ่งคัน
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะนายอนุคนนี้ขี่บิ๊กไบค์ไปที่หมู่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ไปเจอกับป้าแตนป้าแตนเป็นลูกหนี้นั่งอยู่ในบ้าน
ก็เข้าไปทวงเงินดอกเบี้ยแล้วมีปากเสียงกัน แต่นายอนุคือเสพยาบ้ามาก่อนหน้านั้นแล้ว
ด้วยอารมณ์โมโหด้วยอารมณ์เมายาก็ชักปืนที่เตรียมมา ยิงใส่ป้าแตนไปสามนัดบอกโมโห
กระสุนเนี่ยเข้าไหล่ขวานัดหนึ่งแล้วก็ใต้รักแร้ขวาอีกนัดหนึ่งป้าแตนนอนจมกองเลือดเลยนะคะ
ญาติต้องรีบเรียกรถพยาบาลให้มาช่วยเหลือแล้วก็ส่งโรงพยาบาล ส่วนนายอนุก็ขี่รถหนีไปซ่อนตัวในสวนต้นยูคาลิปตัสห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบ กิโลเมตรค่ะ
ตำรวจก็ต้องเร่งปิดล้อมพื้นที่แล้วก็ให้ภรรยากับพ่อเนี่ยมาช่วยเจรจา
สองชั่วโมงกว่าผ่านไปนายอนุถึงได้ยอมมอบตัวตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สภ.บ้านเป็ดนะคะ
นี่ค่ะขี่ไปแล้วแล้วผ่านไปแค่สองนาทีคุณผู้ชมลองฟัง
สามนัดเน้นนะคะยิงติดกันเลย

และอีกมุมนึงนะคะกล้องวงจรปิดที่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
ก็เป็นนาทีที่นายอนุขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์
หลบหนีไปหลังจากก่อเหตุนะคะ
เสียงมาแต่ไกลเลยหนีไปแล้วค่ะ
เราส่งคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ได้เจอกับคุณทองใบเรียกป้าทองใบแล้วกัน

ทองใบเล่าบอกว่าก็เมื่อวานน้องสาวนอนอยู่ในห้อง
นายอนุขี่รถมาจอดหน้าบ้านแล้วพังประตูเข้าไปเลย

เรื่องดอกเบี้ยที่สามเดือนก่อนนี้ไปกู้ผมมาหมื่นนึงอะ
อย่างที่บอกว่าป้าแตนเนี่ยไปกู้เงินนายอนุมาหมื่นนึง
เพื่อจัดงานศพให้สามีตัวเอง
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าได้จริง๗๐๐โดนหักไปสามพัน
ทีนี้ครึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุป้าแตนเนี่ยให้นายอนุมาหาที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็จ่ายเงินคืนให้หนึ่งหมื่นสามพันบาท
นายอนุบอกไม่ได้ ต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดนู่นสี่หมื่นบาท
ดอกเบี้ยสามเดือนจ่ายวันละสี่ร้อยอะพี่อุ๋ย
ต้นทุนหมื่นนึงได้จริงเจ็ดพัน

คิดดอกเบี้ยอะไรกันโหดขนาดนี้เลยเหรอ

บอกก็รู้แหละว่านายอนุจะปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้าน
แต่เรื่องข่มขู่ไหมเนี่ยป้าไม่รู้นะส่วนอาการบาดเจ็บของน้องสาวเนี่ย
ถือว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่ากระสุนมันทะลุเข้าไปที่ปอดด้วย
แล้วหมื่นสามเขาอยากได้อีกเขาอยากได้ว่าจ่ายเป็นดอกลอย
จ่ายวันละสี่ร้อยเขาจะเอาสี่หมื่นเขาอะ อืม
ค่อยมีให้เจ้าดอกเงินค่อยก็ไม่มีเขาว่ะ
ปล่อยเงินกู้เป็นกิจลักษณะไหมฮะหรือว่า รู้จักกันแล้วก็ให้ยืมกันเฉย
สงสัยน่าจะปล่อยเงินกู้นะ อืมทำไมถึงพี่คิดว่าสงสัยน่าจะปล่อย
เห็นเขามาเจ็บทุกวัน มาเก็บทุกวัน มาเก็บที่เนี่ยนะ
ไปเก็บตามบ้านนี่แหละตามป้าแตนมั่งตาม ตามชาวบ้านนี่แหละ
เราไปคุยกับในป๊ะนะคะผู้ช่วยกำนันหมู่สิบห้า
เป็นพ่อตาของนายอนุคนก่อเหตุด้วย ในป้อเล่าบอกว่าประมาณสักสี่ห้าปีก่อนเนี่ย
เขยไปทำงานต่างประเทศก็ได้เงินเก็บมาก้อนนึง
ก็มาเปิดร้านขายส้มตำทีนี้พอชาวบ้านรู้ว่าลูกเขยมีเงินอะ
ก็มาขอยืมกันแต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าลูกเขยคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่
แตนก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่มาขอยืมเงินลูกผม
พอไปทวงเงินแล้วไม่ได้แล้วลูกเขยผมเป็นคนอารมณ์ร้อน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ส่วนปืนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเอามาจากไหน
วันนี้ผมไปเยี่ยมลูกเขยก็ไม่ได้เครียดนะ
ก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำผมถึงจะเป็นผู้ช่วยกำนัน
และแม้ว่าคนก่อเหตุจะเป็นลูกเขยแต่ใครทำผิดก็ต้องรับผิดแบบลูกผู้ชาย

ไปยืม ตอนนั้นไปไปเกลี้ยกล่อมเขายินดีจะมอบตัวไหมฮะ ที่แรกมันก็บ่ยอมแล้ว
อยู่แล้วมันบ่ยิงดอกมันเอาปืนลูกปืนออกเมื่อแล้ว แต่ว่าลูกปืนนั้นมันเต็ม
งอืมมันก็ยอมรับแล้วเพราะมันใจฮ้อน

บอกวันเกิดเหตุไม่ได้ตั้งใจจะไปทวงเงิน
บังเอิญขี่รถผ่านและเห็นคนเจ็บอยู่ที่บ้านพอดี

แล้วก็เลยมีปากเสียงกันก็เลยก่อเหตุ

แล้วก็พกพาอาวุธปืนยิงปืน

ส่วนกรณีเรื่องการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด

แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ